ลองปลูกพืชชนิดนี้ดูเขาบอกว่าเผื่อการเงินจะดีขึ้น
คว่ำตายหงายเป็นต้นนี้เนี่ย
เขาบอกว่าให้นำใบแล้วก็มาไว้ในหนังสือหรือว่าไว้ในสมุดค่ะ
อันเข้ารากเนี่ยจะออกมา
ต้นเนี่ยเป็นต้นที่ปลูกเสริมแล้วจะทำให้เราการเงินไม่ตายค่ะ
มีการเงินฟื้นตลอดเวลามีสิ่งดีๆตลอดเวลา
ที่สำคัญไม่สะดุดเรื่องการเงินนั่นเอง
นำมาปลูกไว้บริเวณหน้าบ้านมุมใดมุมหนึ่งเหมือนกัน

มากค่ะ เฮ้ยคุณเคยได้ยินชื่อไหม

ไม่ค่อยคุ้นแต่คุณสรรพคุณดีมากเลยอะ

ชนิดนี้จะช่วยนำสิ่งดีเข้ามาตลอดเวลา

ที่สำคัญจะทำให้การเงินไม่สะดุดนะ
แล้วก็ช่วยปกปักปกปักรักษาป้องกันภัยอันตราย
ไม่ให้มีอุบัติเหตุเพศภัยอันตรายใดด้วย

ถ้าหากว่าไม่มีงานอะไรอย่างนี้
ก็เอาใบของมันมาวางไว้ในหนังสือหรือสมุด

วางปุ๊บงานงอกนี่มันในทางที่ดีหรือไม่ดี
นั่นน่ะสิเอางานเข้าอะดีหรือไม่ดีอะ

สรรพคุณของมันช่วยบรรเทาอาการร้อนจากการโดนไฟไหม้

มากแก้ไข้อะไรต่างนานาได้
ด้านวิทยาศาสตร์ด้านความเชื่อมันมีให้มองกันได้สองมุมสองแบบเนาะ
ทางด้านศัยศาสตร์ความเชื่อ
ก็คือถ้าเกิดว่าไม่มีงานอะไรอย่างนี้
ให้เอาไปวางในสมุดในอะไรงานก่อจะเข้ามา
แต่ถ้าด้านของวิทยาศาสตร์มันก็มีสรรพคุณทาง

เขาบอกว่ามันถ้าไปคว่ำตายหงายเป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

คว่ำตลอดเลยไม่เคยหงาย
คุณไม่ได้คว่ำใบคุณคว่ำกระถางมันจะรอดไหม

ศึกษาให้ดีจะปลูกต้นไม้ต้นไม้ดีน่าปลูกเยอะแยะนะคะ